อยู่ที่พัทธลุงเมื่อวานตำรวจเขาแยกค้นสองจุด
ไปบ้านที่แบบเสียแป้งเคยอยู่น่ะไป
ปั๊บไปค้นไปค้นไปค้นเจอไหมได้เทียบกันไหมว่า
ไอ้ประตูข้างหลังแบบที่ถ่ายในคลิป
ไอ้สวนไอ้ปาล์มอะมีไหมเอาไปเทียบกันหน่อย

ครับไม่ไม่เป็นไร ไม่ค่ะ ตอนนั้นสบายเลย ค้นได้ตามสบายเลยแม่บอกเออค้นเลยอยากค้นค้นเลยเต็มที่
คือแน่นอนแหละก็ต้องไปค้นตามบ้านญาติคนในครอบครัว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
เขาไปกับอาวุธพร้อมครบมือเสื้อเกราะต้องสวมไป
เพราะเขามองว่าเสียแป้งเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายใช่ไหม
นำหมายสารไปจะเข้าบ้านเขานะครับอยู่ในพื้นที่หมู่หกตะบนนาน
โนธอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงมีนางอนงอายุเจ็ดสิบปี
ถ้าคิดไล่เป็นศักดิ์นี่ก็คือเป็นน้า น้าสาวเสียแป้ง
นะก็เป็นเจ้าบ้าน นะครับเป็นเจ้าบ้านตำรวจก็เชิญเจ้าบ้านมารับทราบนี่นะ ครับ
เรามีหมายค้นนะแล้วเดี๋ยวขอเชิญคุณนะร่วมในการตรวจค้นด้วย
เจ้าของบ้านเจ้าบ้านก็เต็มที่ครับเอาค้นอยากค้นซอกไหนค้นมุมไหน
ค้นไปเลยนะเต็มที่ปฏิบัติการเกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
หลังจากตรวจค้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมง

ก็เจอของในบ้านแต่ไม่เจออะไรที่ผิดปกติ
ไม่เจออะไรที่ผิดปกติไม่มีร่องรอยของเสียแป้ง
ก็เอาหมายสารไปเหมือนกันไปค้นบ้านพักหมู่
สามตะบนท่าแคร์อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงบ้านใครอะบ้านนี้
นางสาวสุนันทาแม่ยาย แม่ยายของเสียแป้ง
ตำรวจก็กระจายกำลังกันค้นทุกซอกทุกมุมเหมือนกัน
แม่บอกอยากค้นค้นก็ไม่พบร่องรอยหรือสิ่งผิดกฎหมาย
ผลตำรวจตรีณฐกรกาญจนาพรนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทธลุงระบุว่า
การเข้าค้นบ้านทั้งสองจุดเป็นการเข้าค้นครั้งที่สองแล้วนะ
หลังจากเสียแป้งอานนท์หนีออกจากโรงพยาบาลอะนะ
แล้วก็การตรวจสอบร่องรอยของผู้ต้องหาเนี่ยมีการ
เปรียบเทียบลักษณะบ้านว่ามันใช่ไหมสถานที่ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไป
คุณผู้ชมว่าใช่ไหม คุณผู้ชมดูดูดูภาพเนี่ยดูภาพประกอบ
คุณผู้ชมว่าใช่ไหมเหมือนไหมไอ้ประตูบ้านไอ้ตรงที่นั่งแล้วมาพูดมาพูดมาพูดอะ
ในบ้านหลังนี้มีเปล่าสวนปามรั้วรวดหนามนะครับมีไหมเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
หลังจากตำรวจเขาเชื่อเขาบอกเขามีข้อมูล
ว่าเสียแป้งเนี่ยอาจนะขีดเส้นใต้สักสิบห้าเส้น
ยังอยู่ในประเทศไทยอย่างไรก็ตามนะครับ
บันทึกข้อมูลไว้รวบรวมหลักฐานบางส่วนตามขั้นตอน
เพื่อสรุปนะครับผลการปฏิบัติเอาไว้แล้วครับ

รู้หมดแล้วนะรู้วันเวลาคนที่มาช่วยเหลือ
แล้ว คนที่กำลังติดต่อเสียแป้งได้ตอนนี้รู้อีกแล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูด้วยว่ามีส่วนรู้เห็นในการพาหลบหนีไหม
แต่ที่แน่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ชั้นผู้ใหญ่ด้วย ระดับพลตำรวจตรี ให้ความช่วยเหลือ เฮ้ยระดับ
เพราะฉะนั้นค่ะโอ้ยต้องเรียกมาสอบปากคำแล้วแหละ
พลตำรวจตีกอไก่เอ๊ใครนะ
ไก่เนี่ยชื่อจริงหรือชื่อ เล่น ผมก็ ขอบพระคุณ

เมื่อวานนี้ทางผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ค่ะ
ก็เปิดเผยความคืบหน้าว่าการไล่ล่าแป้งนาโนดเนี่ย

เมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกว่าอะไรนะยังไม่แน่ใจน่าจะอยู่ที่ไทยใช่ไหม
อาจอาจ อ่า อ่าอ่า อาจจะอยู่ อะอะ แต่
คือผบตรพอแสดงความเชื่อมั่นว่ายังกบดานอยู่ในไทยเนี่ย
เขาก็ต้องรวบรวมแหละข้อมูลผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้อง
พลเรือนเอ่ยข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่น
แล้วก็มีการรวบรวมจากการสืบสวนเชิงลึกในพื้นที่พื้นที่ใกล้เคียง
แล้วก็บุคคลรายอื่นที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
กระแสข่าวที่บอกว่าได้รับความช่วยเหลือจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ยศพลตำรวจตรีกอไก่เนี่ยทำไงอะ
สั่งแล้วสั่งเจรตำรวจแห่งชาติให้ไปตรวจสอบข้อได้จริง
แล้วถ้าเกิดว่าไปเจอหลักฐานว่าเชื่อมโยงเกี่ยวกับการหลบหนีนะ
ต้องโดนโดนทั้งอาญาโดนทั้งวินัยนี่แหละ

เออ ทีนี้ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์

บอกว่าตอนนี้รู้อันนี้เราก็ได้ยินข่าวมาแล้วแหละ
รู้เรื่องอะไรวันเวลาในการหลบหนี
กลุ่มที่ช่วยเหลือตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมออกหมายจับนะ

ส่วนกลุ่มที่ยังติดต่อกับเสียแป้งได้เนี่ย
กำลังตรวจสอบว่ารู้เห็นด้วยไหมเ กี่ยวกับการหลบหนีเนี่ย อืม
แล้วมีรายงานค่ะคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ปะทะ

ถูกต้องเสียแป้งหนีกลับขึ้นไปบนสรรเขา
ไปหาจุดสูงข่มจุดสูงข่มคืออะไร

ใครจะเข้ามาทางทิศไหนมองเห็นหมด
คืออยู่ข้างบนก็จะได้เปรียบจากคนที่ ตาม ไล่ล่าจากข้าง่ ล่างใช่ไหม ครับอ่า ใช
นี่แหละคอยสังเกตความเคลื่อนไหวของชุดไล่ล่า
ได้จุดกบดานที่มองเห็นได้รอบ
จนกระทั่งอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง

คาดว่านะก็ยังคาด ว่าเสียแป้งเนี่ยหนีลงจากเขา อืม
ทีนี้แหละมีทีมช่วยเหลือกำหนดเส้นทางว่า
แป้งแป้งไปทางด้านนู้นแป้งไปทางด้านนี้
ข้อมูลของตำรวจตรวจพบว่าจุดที่ลงเขา

ยังไม่สรุปว่าเสียแป้งใช้เส้นทางไหนกันแน่

นักการเมืองจะมารอรับตรงตีนเขา
แล้วก็พาหนีคือขึ้นยานพานะไป
จนมาสิบพฤศจิกาก็นำกำลังปิดล้อมอีกทีนึง
แต่ว่าโอ้ยปะทะตั้งแต่แปด

ส่วนนักการเมืองคนนั้นน่ะรู้ตัวแล้วนะ
อยู่ระหว่างเรียกมาสอบเพิ่มเติม

ก็คือรู้ว่ายังอยู่ในประเทศไทย

แต่ตอนลงมาเนี่ยคนล้อมอยู่เพียบเลยนะ
คิดดูสิจดหมายที่เสียแป้งเขียนถึงเอ่อถึง